ก็วัยรุ่นเหมือนกันนะคะเป็นวัยรุ่นเที่ยวผับแถมเป็นการไปเที่ยวผับครั้งแรกซะด้วย
ไปเที่ยวผับครั้งแรกก็มีสาวมาขอไลน์เลยค่ะแต่ไอ้จุดตั้งต้นจากขอไลน์นี่แหละ
จังหวะขึ้นกระบะจะพากันกลับบ้านเนี่ยนะคะไปกับเพื่อนเนาะจะกลับบ้านกับเพื่อนนี่แหละ
มอเตอร์ไซค์ขี่มาประกบขนาดข้างแล้วสภาพนี้เลยค่ะ
ที่
เห็นอยู่กันหลายคนตอนแรกจะใช้คำว่าเกิดการตะลุมบอลกันขึ้น
แต่ดูจากภาพแล้วอันนี้รุมทำร้ายนะคะ ครับ
คือลากมาแล้วทั้งเตะทั้งต่อยและถึงขั้นมีเอาก้อนหินอะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นนี่คือตีสี่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะสภาพคนเจ็บนี่ใช้คำว่าน่วมเลยค่ะ
แต่ละคนเนี่ยมีแต่รอยแผลมีแต่คราบเลือดรถกระบะที่ขับกันมาเนี่ย
กระจกประตูฝั่งคนนั่งก็แตกทั้งบานกระจกมองข้างก็เสียหาย
เบาะรถมีแต่คราบเลือดเต็มไปหมดเลยค่ะเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะก็ยังมีร่องรอยการถูกทำร้าย
คุณเห็นคราบเลือดไหมกระจายเต็มเบาะเลย
กระจงกระจกแตกไปหมดเลยนี่คนเจ็บอะค่ะ
เย็บกันไปบางคนถึงขั้นกระโหลกร้าวก็มีนะคะ กล้องที่จับภาพได้เห็นชัดที่สุดก็คือ
กล้องที่คุณผู้ชมได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้อะค่ะ เราได้คุยกับหนึ่งในคนเจ็บนะคะ
น้องอายุ สิบหก ปี บอกว่าวันเกิดเหตุพาเพื่อนรวม หก คน ไปเที่ยวผับในตัวเมืองบุรีรัมย์
ถามคิงอีกสักทีนึงเที่ยวผับต้องอายุเท่าไหร่นะคะ
โอ้เท่าไหร่สิบแปดขึ้นหรือเปล่าหรือยังไงนะ เออหรือยี่สิบ หรือยี่สิบนะ
ต้องคือมันต้องบรรลุนิติภาวะแล้วไหม อันนี้สิบหกเที่ยวผับครั้งแรก
ไปกับเพื่อนหกคนแล้วได้เที่ยวด้วยนะเพราะกลับตอนตีสี่
กลับตอนตีสี่ขึ้นกระบะกลับมาบ้านที่แถวอำเภอพระพลาชัย
ขับออกมาจากตัวเมืองวิ่งไปบนถนนสายบุรีรำสุรินทร์
ออกมาประมาณสี่กิโลเมตรเจอกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์หลายคัน
รวมรวมเป็นสิบคนขี่ปาดหน้าบังคับให้จอด
แต่ละคนก็ใช้ทั้งไม้ใช้ทั้งก้อนหินข้างทาง
ทุบรถทุบคนทำร้ายคนหน้ารถและคนที่นั่งอยู่หลังรถโดยไม่พูดจาอะไรเลย
ทุกคนคือไม่มีใครสู้เลยนะก็พยายามหมอบแบบเอ้ยยอมแล้วยอมแล้ว
ถึงขั้นร้องขอชีวิตด้วยซ้ำแต่ก็โดนกันไปน่วมจนกว่า
ชุดสืบสวนสพเมืองบุรีรำก็สอบปากคำกลุ่มคนเจ็บทั้งหกคน
เขาบอกว่าเหมือนจะเป็นปัญหาเรื่องผู้หญิง
คือเขาบอกว่าตอนที่ไปเที่ยวกันมีผู้หญิงคนนึงเข้ามาทำความรู้จัก
ซึ่งเพื่อนเขาคนที่ถูกขอก็ให้ไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
คือยังไม่ทันได้จีบกันเลยนะ หลังจากนั้นพอแบบอะให้ไปเสร็จปุ๊บเข้าไปเที่ยวผับออกมาจะกลับบ้านก็เจอรุมทำร้ายแบบนี้เลยนะคะครับ
ได้คุยกับอีกคนนึงหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายบาดเจ็บ เมื่อกี้อายุ สิบหก ใช่ไหม คนนี้อายุอืม
ห้า เขาบอกว่าเมื่อคืนเขาไปเที่ยวครั้งแรกค่ะเปิดซิงเที่ยวผับครั้งแรกเลยไปกับรุ่นพี่ โอ้เด็กลงไปอีก
มีอายุสิบแปด สองมีอายุสิบแปด สี่คน สิบเก้าอีกหนึ่งคน จังหวะอยู่ที่หน้าสถานบันเทิงคือหน้าที่เที่ยวอะ
กำลังจะกลับบ้านกันแล้วเที่ยวกันเสร็จแล้วออกมาข้างนอกจะกลับแล้วรอเพื่อนทยอยออกมากัน
ก็เลยเดินไปซื้อลูกชิ้น แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงมาสะกิดบอกเธอเธอเราขอไลน์ได้ป่ะ
ขอเฟซกับไอจีด้วยได้ไหม เขาก็ให้ ผู้หญิงก็ยังบอกด้วยว่าเธอไปส่งเราที่บ้านได้ป่ะ
อันนี้ฝั่งที่เขาพูดนะนี่เขาอ้างมานะว่าผู้หญิงบอกแบบนั้น ครับ
แต่เขาบอกว่าเขาก็ให้แค่ไลน์ให้เฟซให้ไอจีไปแต่ไม่ได้ไปส่งกลับบ้านเพราะเขาเองก็มากับเพื่อนไม่ได้มีรงมีรถอะไร
เขาก็เดินกลับมาที่รถกับเพื่อนเพื่อนจะกลับบ้านกันเท่านั้นแหละเห็นกลุ่มคนก่อเหตุเริ่มจะปลาขวดเริ่มจะด่าทอ
พอรถขับออกมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมอเตอร์ไซค์หกเจ็ดคันก็ขี่มาขนาบรถกันเลยนี่นี่คือแก๊งมอเตอร์ไซค์กลุ่มคนก่อเหตุนะคะ
ขี่มาขนาบแล้วก็คือบังคับให้จอดแล้วก็ถูกรุมทำร้ายตามที่เห็นในกล้องวงจรปิด
ส่วนตัวเขาบอกว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องหญิงนี่แหละแต่ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรยังไงแบบไหนเหมือนกัน ผมก็โดนกระทืบตอนกระชากลงมาทีนี้ก็มีพลเมืองดีครับมาดึงผมออกจากกลุ่มที่โดนกระทืบครับทีนี้ผมก็วิ่ง วิ่งวิ่งหนีครับเข้าไปตามหาคนมาช่วยอย่างเงี้ย
รุ่นพี่ที่พาน้องไปเที่ยวที่อายุสิบแปดปีก็บอกว่านี่โดนรุมทำร้ายกันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
เพราะอีกฝ่ายเนี่ยรุมกันกระหน่ำทำร้ายทั้งที่พยายามร้องขอชีวิตแล้ว
ตัวเขาเองเนี่ยเจ็บเย็บไปห้าเข็มกระโหลกร้าวและยังรู้สึกปวดหัวมึนๆงงอยู่เลยนะคะ
เขาบอกยังไงเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ก็มีคนดึงเพื่อนผมออกมาอีก เอาลากไปที่กระทืบที่หลังรถ
อืมซึ่งตอนนั้นเราก็โดนโดนฉุดกระชากลงมา
เราพยายามพูดอธิบายหรือร้องขอชีวิตไหมตอนนั้น

ไม่ฟังครับ ใส่อย่างเดียวเลยครับ
ตำรวจเองมีการเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เป็นวัยรุ่นเหมือนกันมาสอบสวนแล้วนะ
เขาบอกว่ากลุ่มคนก่อเหตุไปด้วยกันสิบสองคน
แต่ที่ร่วมก่อเหตุจริงมีเจ็ดคน
เรียกมาสอบปากคำแล้วสามค่ะ
แต่ล่าสุดนะคะเห็นว่าตามตัวมาครบสิบสองคนแล้วนี่นี่
เดินเรียงคิวกันขึ้นโรงพักเลยนะ
แล้วตกลงเขายอมรับไหมว่าเป็นต้นเรื่องของเหตุการณ์นี้
ตอนสองทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยสอบปากคำกันเสร็จก็เดินเรียงแถวกันออกมา
คุณรู้ไหมว่าฝั่งคนก่อเหตุอายุเท่าไหร่กันบ้าง

นี่ไม่มีใครถึงอายุยี่สิบเลยนะ
คืออย่างที่บอกว่ามีกลุ่มในกลุ่มมีผู้หญิงด้วย

ตกลงเรื่องราวมันเป็นเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับหญิงจริงหรือเปล่า
น้องเกี่ยวข้องไหมน้องไปชักชวนขอไลน์อะไรยังไงหรือเปล่า

มารยาทนะคะ อันนี้ไม่ใช่นักข่าวเราพูดนะ
คือเขาพยายามจะถามแหละว่าใช่น้องไหมที่เขาบอกว่าไปขอลงขออะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าน้องเขาก็วิ่งไปเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะ
แต่เป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์สองข้อหานะคะ